เกือบจะมีเรื่องเศร้าเหตุสลดใจเกิดขึ้นเกี่ยวกับการทิ้งเด็กไว้ในรถซะแล้วล่ะฮะ

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นวานนี้ที่ตลาดนัด
ด้านหลังสนามกีฬาเทศบาลเมืองบ้านฉางอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยองครับท่านผู้ชมครับ

ทั้งกู้ภัยนะครับทั้งตำรวจทั้งชาวบ้านนะครับ
ก็ได้รับแจ้งจากประชาชนขอความช่วยเหลือนะครับตำรวจสพบ้านฉางบอกว่า
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมาถึงรถก็เจอว่าติดเครื่องอยู่นะฮะข้างในมีเด็กชายวัยสามขวบนั่งอยู่นั่งอยู่ที่เบาะข้างคนขับ
แล้วก็มีเด็กชายอายุเจ็ดเดือนนั่งอยู่บนคาซีสนะหรือว่าเบาะนั่งนิรภัยสำหรับเด็กนะครับ
อยู่ที่เบาะนั่งแถวสองของรถนะครับเด็กทั้งสองเนี่ยหลับสนิทเลยอันนี้ตอนเปิดประตูได้แล้วยังหลับอยู่เลยอะ
คือตอนที่ติดอยู่แล้วออกมาไม่ได้เนี่ยแม่ต้องแจ้งตำรวจกับกู้ภัยให้มาช่วยเนี่ย
ตะโกนกันอยู่นานเคาะเรียกอยู่นานเด็กก็ไม่ตื่นนะครับแม่เนี่ยลงไปซื้อของเป็นตลาดนัด
ก็เลยอาทิ้งลูกไว้ในรถดีกว่านะครับใช้เวลาในการ เรียกอยู่นานไม่ตื่นครับ
ก็เลยต้องงัดประตูรถนะครับใช้เวลาปลดล็อกประตูรถอยู่สิบนาที
ก็ช่วยเหลือออกมาได้อย่างปลอดภัย เด็กชายวัยสามขวบนี่ยังหลับไม่รู้เรื่องเลยนะ
น้องชายก็ตื่นพอดีตื่นเห็นคนเยอะก็ร้องไห้เสียงดังนะฮะ
คือแม่กะว่าล็อกเอาไว้แล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาลูกคงจะเปิดได้อะไรอย่างนี้นะ
เปิดประตูได้ยังไม่ตื่นเลย
ก็เนี่ยคนมาช่วยบอกโอ้โหหลับลึกเลย
คือคุณแม่เขาก็เล่าให้ฟังสั้นนะคะบอกว่าคิดว่าไปไม่นานไง
คิดว่าไปซื้อของไม่นานก็จอดรถติดเครื่องเอาไว้เปิดแอร์เอาไว้ล็อกรถเอาไว้
คิดว่าลูกคนโตเนี่ยน่าจะเปิดล็อกได้

แต่หลับไงหลับจนแบบงัดรถแล้วยังหลับอยู่เนี่ยเขย่าขาก็ยังไม่ตื่น
คือตรงหลับนี่แหละแล้วจะนอนสูดแอร์เข้าไปไง

ประธานฝ่ายกู้ภัยมูลนิธิสว่างพรกุศลระยองนายภัยทูลรัตนพรวารีสกุล
ก็บอกว่าเหตุการณ์นี้กู้ภัยฝากไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
ห้ามเลยนะคะปล่อยเด็กเล็กอยู่ในรถตามลำพังแล้วไม่มีผู้ใหญ่ดูแลเนี่ยค่ะ
นี่ยังดีที่เจ้าหน้าที่มาช่วยเอาไว้ได้ทันและเด็กปลอดภัยนะคะ
ครับคือไม่ช่วยก็ไม่ได้
เกิดไม่ตื่นขึ้นมาแล้วสูดแอร์ไปเรื่อยโดยเฉพาะเด็กแค่ไม่กี่ขวบอะ
เจ็ดเดือนนี่เขาเปิดล็อกไม่เป็นอยู่แล้ว สามขวบแล้วหลายคนที่นอนในรถติดเครื่องเปิดแอร์แล้วก็เสียชีวิตมีมาเยอะ นะคะ
ก็เป็นอุทาหรณ์นะคะก็มีหลายครั้งที่เป็นข่าวในลักษณะแบบนี้นะคะ
ลูกเอาไว้ในรถแล้วก็กลายเป็นข่าวร้ายอันนี้ยังดีที่ไปช่วยเอาไว้ได้เดี๋ยวพักครู่เดียวค่ะ